วันนี้พลเอกประยุทธ์เป็นประธานการประชุมปรับย้ายนายทหารประจำปีนะครับ
โดยยืนยันว่าทุกอย่างนั้นเรียบร้อยไม่มีการแก้ไขรายชื่อ
สุวรรณครอบครองโดยยืมมาจากเพื่อน
โดยระบุว่าไม่เข้าข่ายการรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาทตามที่กฎหมายกำหนด

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารชั้นในพล
โดยใช้เวลาประชุมกว่า สอง ชั่วโมงว่า
ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและเรียบร้อยดี
พร้อมยืนยันจะไม่มีการปรับแก้รายชื่ออีก
ขณะที่พลเอกชายชาญช้างมงคล
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ระบุถือเป็นการเคาะรายชื่อจากที่ทุกหน่วยเสนอมาเป็นครั้งสุดท้าย
โดยก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้การจัดทำโผทหาร
คำนึงถึงความเหมาะสมทั้งเรื่องอาวุโสและความรู้ความสามารถ
ข้อเสนอของของของหน่วยนะครับทางกองทัพไทยและเหล่าทัพทั้งงานปลัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยเขาก็มีคณะกรรมการในการพิจารณา ขึ้นมาตามลำดับนะครับวันนี้เป็นการพิจารณาร่วมกันระหว่างคณะกรรม
ซึ่งในปีนี้มีตำแหน่งสำคัญที่จะเกษียณอายุราชการ
ในส่วนผู้บัญชาการเหล่าทัพเพียงตำแหน่งเดียว

คาดการณ์ว่าพลอากาศเอกมานัสวงวาด

จะได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่

จะเป็นการวางตำแหน่งให้กับว่าที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพคนต่อไป
เช่นพลโทนรงพันธ์จิตแก้วแท้แม่ทัพภาคที่หนึ่ง
คาดว่าจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยผบทบ.
เพื่อรอขึ้นเป็นพบทบในปีหน้า
และพลโทสุนัยประภูชเนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ

พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

เตรียมยื่นยติอภิปรายกรณีนายอับดุลเลาะห์อีซอมูซอ
ผู้ต้องสงสัยในคดีความมั่นคงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ว่าเรื่องนี้ทั้งตัวเองและกองทัพภาคที่สี่ได้ชี้แจงไปแล้ว

จะมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้เข้าไปชี้แจง
ส่วนการชดเชยต้องให้คณะกรรมการพิสูจน์ว่า

เพื่อตรวจสอบว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่
พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจประธานปปชระบุ
เมื่อเร็วนี้คณะกรรมการปปช.
วินิจฉัยกรณีพลเอกประวิตรยืมนาฬิกาเพื่อน ยี่สิบเอ็ด เรือน
เป็นการรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาทตามกฎหมายปปชหรือไม่
แต่ตัวเองไม่ได้ร่วมลงมติด้วยเพราะขอถอนตัวไปก่อนหน้านี้
มีรายงานว่าคณะกรรมการปปชมีมติเสียงข้างมาก
ให้ยกคำร้องข้อหาดังกล่าวโดยยึดแนวทางของคณะกรรมการปปช.
ชุดก่อนที่เคยวินิจฉัยยกคำร้องนักการเมืองรายหนึ่งขับเบลลี่
เข้าทำเนียบรัฐบาลและชี้แจงเหตุผลที่ไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สิน
และหนี้สินต่อปปชว่ายืมมาจากเพื่อนที่สิงคโปร์
และได้คืนไปแล้วซึ่งเป็นการยืมในเชิงนิติประเพณี
ไม่ใช่เชิงพาณิชย์จึงไม่ถือว่าเป็นทรัพย์สิน
ที่ต้องยื่นแสดงต่อปปช.
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน